ติดตามเรื่องของการส่งของช่วยเหลือพี่น้อง
ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลหน่อยครับ
ชาวอุดรเขาร่วมมือร่วมใจกัน
ในการที่จะสร้างซ่วมเฉพาะกิจ
นะฮะ เออสำคัญเพื่อจะส่งไปให้พี่น้องชาวอุบลนะครับ สำคัญ
ซ่วมเฉพาะกิจมีลักษณะแบบไหนเขาทำยังไงไปดูกันนะครับ
คือพี่น้องชาวอุดรธานีเอาเก้าอี้พลาสติกแบบนี้

ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มอาสาสมัครในจังหวัดนะครับ
รวมตัวกันที่หน้าร้านกาแฟภายในซอย
จินตคามเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เอาเก้าอี้พลาสติกแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ย
เจาะที่นั่งให้เป็นรูกว้างกลมแบบนี้นะครับ
แล้วจากนั้นก็นำถุงพลาสติกสีดำมาสวมลงไป
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ซ่วมเฉพาะกิจนี้แล้ว
เอาไว้ขับถ่ายปลดทุกข์ในยามเกิดภัยพิบัตินะครับ
นางสาวปียมนแจ่มวุฒิปรีชาเล่าให้ฟังบอกอาสาสมัคร
มารวมพลังครั้งนี้ก็มีกันทุกสาขาอาชีพเลย
คุณหมอพยาบาลคุณครูนักเรียนนักศึกษา
พ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวอุดรธานี
ทุกคนตั้งใจทำเพื่อหวังจะส่งสิ่งของไปช่วยเหลือ
แก่พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนนะครับ
สำหรับการดัดแปลงเก้าอี้พลาสติกให้เป็นซ่วมเฉพาะกิจนี้
กลุ่มอาสาสมัครทำเสร็จแล้วนะหนึ่งร้อยตัว
และเมื่อวานนี้ก็ทำเสร็จอีกหนึ่งร้อยตัวที่นั่งทำกันอยู่เนี่ยนะฮะ
รวมเป็น สองร้อย ตัวแล้วจากนี้ก็จะนำส่งจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ